คุณคิงคุณผู้ชมคะขวัญขอส่วนตัวเลยนะข่าวนี้
เพราะมันเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่พัทยาบ้านขวัญเอง

เพราะในกลุ่มหมู่บ้านเอาตรงขวัญมาไล่เช็ค
เขาเพิ่งคุยกันเรื่องโจรรายนี้

ใช่แล้วคุณแม่เนี่ยขวัญก็ย้ำว่าล็อกประตูให้ดี
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดกล้องให้แม่แต่เดี๋ยวจะกลับไปติดกล้องให้ละ
เพราะเขาพูดกันเรื่องว่ามีของหายหลายบ้าน
ตอนนั้นเราก็ทักแม่แล้วว่าแม่แม่ปิดประตูเลยนะ
จนกระทั่งมารู้แล้วมันมาเป็นข่าวนี่แหละ
ตอนนั้นยังจับตัวไม่ได้เพราะมันมีโจรเข้าไปที่หมู่บ้านแห่งนี้
ไม่ต้องบอกชื่อหมู่บ้านก็แล้วกันอยู่แถวๆซอยหนองปรือ
ปรากฏว่าไอ้โจรรายนี้เข้าไปขโมยของค่ะ
เจ็ดหลังรวดในสองเดือน

โดยคนคนนี้คนเดียวเลยเหรอถูกต้องค่ะคุณเชื่อไหม

มีคนไปแจ้งความแต่ก็ตามจับตัวไม่ได้
เดินเข้ามาดุยแบบนี้จริงหมู่บ้านมีรอปภ.
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปพูดคุยกันทำไมถึงหลุดเข้ามาได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านของผู้เสียหายหลายจุดนะคะคุณผู้ชมคะ
มันจะแตกแยกออกเป็นหลายซอย
แล้วก็จะบันทึกให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้นี่แหละ
ที่เดินเข้ามาแล้วมีบ้านหลังหนึ่งเขามีภาพ
นี่คุณดูนะ ในบ้านเขามันมีกล้องเข้าไปถึงในบ้านนะคุณ ครับ
แล้วเข้าไปขโมยทรัพย์สินของเขา
จะเห็นเลยว่าเดินเท้าเปล่าใช้ไฟมือถือส่องหาทรัพย์สินแบบใจเย็น
ก่อนจะหยิบแล้วเอาใส่ถุงออกมาโอ้ลักษณะเหมือนช้อปปิ้ง
ตระเวนลักทรัพย์แบบนี้อย่างที่ขวัญบอกตำรวจจับไม่ได้เลย

ล่าสุดจับได้แล้วเขาดีใจกันยกหมู่บ้านค่ะคุณคิง
โอ้โหโล่งเลยเนอะ ใช่ค่ะนั่นก็คือนายเฉลิมชัยนั่นเอง
นายเฉลิมชัยพลไกรอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเองนะคะ
เพราะอะไรมันไปโป๊ะตรงว่าเขาไปขโมยของที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนม
แล้วขายในราคาที่มันถูกมากๆ
เนี่ยค่ะคืออย่างเช่นกระเป๋าที่ฉันขอเอ่ยชื่อนะ
แต่เขาเอาไปโพสต์ขายใบละไม่กี่หมื่น

มีรูปลักษณ์ของกระโปรงกระเป๋าว่าอะไรหายใช่ไหม
ก็แกะรอยไปจนเจอแล้วไปจับได้เพราะเขาไปกบดานอยู่บ้านเพื่อน
เจ้าตัวค่ะขอเอ่ยชื่ออีกทีนายเฉลิมชัยรับสารภาพ
ผมตะเวนไปแบบนี้ไปหาหมู่บ้านหรูเขาบอก
จะเลือกบ้านที่ไม่ล็อกประตูเช็คก่อนและเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สิน
แล้วเอาไปขายในโลกออนไลน์ได้เงินมาผมเอาไปเที่ยวเตร
ใช้ชีวิตหรูหราไปโชว์เพื่อน ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ เอา
บุกรุกแหสถานในเวลากลางคืนคุมตัวดำเนินคดี
นี่เชื่อไหมดิฉันเนี่ยเพิ่งมาปั้งเปิดไลน์ในหมู่บ้าน
เขาบอกเลยว่าหูดีใจมากเลยค่ะจับได้สักที

ย่องเบาด้วยไงถูกไหม เพราะว่าไม่ยอมใส่รองเท้าโอ้โห
ค่อยๆย่องคือเวลาลงน้ำหนักอะไรต่างๆ ก็คือผมสังเกตดู
ไม่ใส่รองเท้าเลยไม่ว่าจะเดินบนถนนในหมู่บ้านหรือแม้แต่ในบ้าน
เดือดร้อนกันหมดเลยแล้วอายุยังน้อยนะมือเท้าครบหมดไม่ทำมาหากินนะเนี่ย
แล้วไปใช้ชีวิตหรูหราโดยการขโมยของคนอื่นแล้วเอาไปขาย
ขออภัยนะคุณผู้ชมนี่ส่วนตัวจริงเนี่ยหมู่บ้านดิฉันเองอะ
ผมเข้าใจผมเข้า ใจ ของ คุณยังดี บ้านคุณยังไม่ได้โดนขโมย ขึ้น โอ้ โหดีนะ ไม่ใช่ บ้านเรา ใช่
บ้านผมเคยโดนขโมยขึ้นแล้วยังจับไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
อืมเนี่ย ดูสิ อ้าว ทางหนึ่งที่ทำได้ก็คือเราอาจจะต้องป้องกันบ้านเราเข้มเข้มข้นมากขึ้น ใช่
แต่อีกทางหนึ่งก็คือในระบบความปลอดภัยของหมู่บ้าน
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อย่างคุณตำรวจเองก็ต้องเร่งจับคนร้ายให้ได้นะครับ